มาดูกระบะแต่งซิ่งท้านรกฮะ Fast and Furious
ค่ะ โอ้บึ้นบึ้นโครม
ชนเกาะกลางฮะพลิกคว่ำเลยคุณผู้ชม
นี่แหละครับท้านรกของจริงเร็วแรงแต่ไม่รอดฮะ
วงจรปิดจับภาพได้เลยตอนรถกระบะคันนี้อัดมาอย่างเร็ว
เสียงท่อนี่ดังสนั่นไปหมด
เสียงยางรถเบิร์นผิวถนนเบิ้ลเครื่องอีกต่างหาก
สุดท้ายคาดว่าคนขับกระบะเนี่ย
น่าจะไม่เห็นขอบปูนเกาะกลางครับเพราะว่าตอนนั้นมันก็ดึกแล้วด้วยนะ
มาเร็วแบบนี้ปีนขึ้นเกาะกลางรถหงายท้องไฟแลบไปเลย

เสียงดังโครมฝุ่นกระจายเลยแต่ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ย
คนขับกระบะเขาบาดเจ็บหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตหรือเปล่านะ
เพจนี้เออเพจตะกรวดขับรถก็เอาคลิปนี้
มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์ครับสำหรับคนขับรถซิ่งเนี่ย

คือถ้าไม่ประสบอุบัติเหตุแบบนี้เองก็อาจจะไปชนคันอื่นได้นะ
ขับรถขับราระวังด้วยครับดึกแบบนี้